แต่ว่าตำรวจจ่อไม้จับอีกสองคนครับ

หนีเช็ควงจรปิดเยี่ยมในคุกนะครับ

มีพิรุษครับให้กินยาเกินขนาด

นายชวลิตทองด้วงอายุ สามสิบเอ็ด ปี หรือว่าเสียแป้งนาโนด
หลบหนีออกจากการคุมขังของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
โดยปลดพันธนาการที่เจ้าหน้าที่ใส่ไว้
ก่อนจะมีภาพเดินลงมาจากลิฟต์นะครับมากับชายคนหนึ่ง
จากนั้นก็มีรถมาพามาหลบหนีนะครับ

ชื่อนายจีรวุฒิหรือว่าบอยชุมศรีครับ
แล้วก็นายจักรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
โดยในส่วนของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ

มีทั้งบุคคลในแวดวงการเมืองท้องถิ่น
รวมทั้งคนมีสีในจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งในทางการข่าวของเจ้าที่พบว่า
มีบางรายอาจจะเข้าข่ายวางแผนให้ความช่วยเหลือ
จึงร้องขอให้เรือนจำเนี่ยนำวงจรปิดทั้งหมดนะครับ
ที่ปรากฏตามการเข้าเยี่ยมเนี่ยให้ชุดสืบสวนด้วยนะครับ

หลบหนีไปอยู่ในรีสอร์ทของนักการเมืองท้องถิ่นครับ

เจ้าหน้าที่ได้เรียกสอบนักการเมืองรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาพฤติการแห่งคดีนะครับ
กับทางอายการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
สามารถนำไปสู่การออกหมายจับนะฮะในข้อหา

แต่มีแนวโน้มว่านักการเมืองท้องถิ่นรายนี้เนี่ย

ถูกหมายจับในคดีนี้ด้วยนะครับ

พนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช

เรื่องการเลื่อนนัดของโรงพยาบาลกับทางเรือนจำ
ที่พบข้อมูลว่าได้แจ้งเลื่อนนัดไปแล้วนะครับ
แต่ทำไมเนี่ยยังคงพานักโทษไปโรงพยาบาล
รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ที่วินิจฉัยความผิดปกติของนายสุริที่เป็นลมครับ
เพราะว่าข้อมูลทางการแพทย์น่าจะเชื่อว่า
นายชูวิทย์เนี่ยกินยาลดความดันเกินขนาด
เพื่อให้เกิดอาการความดันตกหมดสตินะครับผม

รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงพร้อมกำลัง
ตำรวจนะเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดพัทลุงครับ
เข้าตรวจสอบที่สำนักสงฆ์ยางยายขลุย
หมู่ หก ตำบลร่มเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
หลังรับแจ้งจากพระภูมิพัฒน์นะครับผมนะฮะสุทธยาโนเจ้าอาวาส
ว่ามีรถต้องสงสัยเนี่ยมาจอดในบริเวณสำนักสงฆ์ครับ
หลังจากเจ้าที่เข้าตรวจสอบก็พบว่าเป็นรถมิซูบิชิสีขาวสี่ประตู
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลังแล้วก็หน้านะครับตรวจสอบเลขตัวถังเบื้องต้น
ปรากฏเป็นเลขทะเบียนนะฮะกไก่จจานเก้าศูนย์สี่เก้าจังหวัดพัทลุง
ผู้ครอบครองคือนางจิตราชุมศรีแม่ของนายจิรวุฒิชุมศรีหรือว่าปอย
สมุนของเสียแป้งหนึ่งในผู้ต้องหาที่พาเสียแป้งหลบหนีออกจาก
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนั่นเองครับนะฮะตอนนี้เจอรถมิตซูบิชิที่มีหลักฐาน
มีกล้องวงจรปิดว่าทั้งหมดสามคันด้วยกัน นะฮะ ใช่ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เจอมาตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือเห็นจากกล้องวงจรปิดแล้วแหละว่าน่าจะเป็นสามคันนี้ถูกต้อง
แล้วเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยที่จับสัญญาณโทรศัพท์ได้ก็คือทั้งสัญญาณโทรศัพท์ของเสียแป้งเนี่ย
จะอยู่ในพื้นที่พัทธลุง ยังไม่ออกนอกประเทศ
ก็เลยต้องต้องไล่ตรวจสอบกันว่าตกลง
แต่ว่าคนตั้งคำถามกันเยอะมาก
คือหลักคือตั้งคำถามกับกรมราชธรรม

เพราะว่าพยาบาลบอกว่าก็คนเฝ้าอะค่ะก็คือทิ้งเบอร์ไว้ให้
พยาบาลจะมาตรวจหรือว่าจะพูดคุยอะไรก็คือโทรตาม

แต่ทางกลับกันดันให้คนอื่นมาเฝ้าได้ อืม

แล้วความเข้มงวดในการคุ้มกันนักโทษมันอยู่ตรงไหน

อุกชะกัน โอ้โหไปไล่ดูประวัตินี่ยาวเป็นหางว่าวอะ

อาวุธปืนยาเสพติดฆ่าคนพยายามฆ่าปล้นทรัพย์อย่างนี้ค่ะ

ยาวเป็นหางว่าวจริงแล้วฆ่าตำรวจ

ถุระเบิดใช้เฉพาะสงคราม
ครับผม ฮะ แล้ววางแผนล่วงหน้าแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนัดหมอทันตแพทย์นะครับ เขามีทั้งหมดสิบเอ็ดคดี เพียบอะค่ะ
ทันตกรรมแล้วก็คุณหมอก็รู้สึก ว่าป่วย โทรมาเลื่อนเลื่อนเสร็จเนี่ยต้องกลับที่ เรือนจำ โทรมาเลื่อน
คือจริง ๆ แล้วว่าเขาโทรไปเลื่อนตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม นัดนัดตอนแรกอะคือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมใช่ไหมคะ อืม ฮะ
ทางโรงพยาบาลโทรไปเลื่อนนะตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมเลื่อนเป็น ยี่สิบห้า คือเมื่อวานนี้

แต่ในเมื่อโทรไปเลื่อนแล้วมีคนรับทราบแล้วทำไมวันที่ยี่สิบยังมีคนพาเสียแป้งไปโรงพยาบาลอีก

ไปบอกว่าเลื่อนกระทันหันหมอไม่ว่างซึ่งอ้าว
เห็นไหมฮะว่าคดีที่เขาเคยทำมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคดีที่

คดีใหญ่หมดเลยใช่คดีร่วมกันฆ่านายอนันต์คลังจันทร์เนี่ย
รองนายกอบจอบจนะฮะจังหวัดเนี่ยนครศรีธรรมราช
ตอนนั้นก็เป็นข่าวดังอยู่ คดียิงตำรวจบาดเจ็บจำได้ไหม

นั่นอีก ยึดทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน อืม
คดีคืออย่างยาวอะคดีเยอะมาก แล้วคุ้มกันกันยังไงก่อน
อันนี้คือสิ่งที่คนไม่เข้าใจแล้วก็ข้องใจเลยแหละ
อีกกี่ปีนี่ โอ้โหหนักเลย
นี่แค่แบบตัดสินไปแบบแค่บางคดีเท่านั้นนะ นะฮะ

เสียแป้งเนี่ยที่หลบหนีออกไปเนี่ยยังไม่ออกนอกพื้นที่
น่าจะไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ที่เขาเอาทรัพย์สินไปซ่อนไว้
เพื่อกลับไปเอาทรัพย์สินมานะครับ
ส่วนสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่บอกว่าจะกลับไปแก้แค้นตำรวจหนึ่งท่าน
แล้วก็อายการหนึ่งท่านอันนี้ตัดปัญหาไปได้เลย
ไม่น่าจะไปตอนนี้น่าจะกลับไปเอาเงินเพื่อที่ต้องหลบหนี
ใช่ ถูกต้อง ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกดีกว่าต้องแบบไอ้ล้างแค้นเนี่ยยังไม่ใช่เวลานี้หรอก
ไม่ใช่เวลาฮะผมว่าน่าจะหลบหนีล้วนนะตอนนี้
เป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกท่านนะครับ สดกว่าไทย